อีกหนึ่งเรื่องนี้ก็ปั๊วเหมือนกันนะคะ

คู่รักขอทานออนไลน์ เห็นว่าไปต่างประเทศ

เหมือนขอทานออนไลน์อยากได้อะไรก็ลงไอจี
ไปอยู่เมืองนอกใช้สวัสดิการรัฐตามสัญชาติอเมริกา
คือเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยท้องแล้วด้วย
แล้วก็เหมือนว่าอาจจะอยากจะไปคลอดลูกที่อเมริกา

เขาว่ากันไปนะคะผัวก็ลงสตอรี่ไปลองเข็นรถเด็ก
แต่ไม่ซื้อสักทีไปดูคอมเมนต์
อ่าก็คิดกันตามว่าเป็นใครนะคะ
ฉันยังทายไม่ถูกแต่เดี๋ยวบอกงี้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ

มันมีร้านอาหารร้านหนึ่งอยู่ที่อเมริกา

ให้มาทานอาหารที่ร้านแล้วจะขอถ่ายรูปได้ไหม
ก็ทานกันเรียบร้อยเสร็จหลังจากนั้นเป็นไงพี่แจ๊คให้ถ่ายไหม
ไม่ถ่ายเนี่ยก็บอกเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวคลอดลูกก่อนละกันช่วงนี้หนูโซม
เออแล้วก็คือเหมือนประมาณว่าเอ้าก็ดิวกันมาโปรโมท
แล้วก็กินของเขาเรียบร้อยแล้วไง กินฟรี
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่คำใบ้ก็เป็นว่าเป็นนางเอกท่านหนึ่ง
ซึ่งดิฉันก็บอกน่ะนอจอนะเขาว่านะ
แต่ดิฉันว่าไม่ใช่หรอกนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่จริงเพราะว่าเขาออกจะรวย
แล้วที่บ้านเขานะคะสามีเขาก็แบบตระกูลใหญ่โต
เรื่องที่จะไปกินของฟรีเนี่ยมีดิฉันเถียงแทนนะคะเถียงแทนไม่ถูกเลยค่ะ

แต่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงนะคะก็ต้องรอกันดูอีกทีละกัน

เอาไว้ให้คุณผู้ชมไปอ่านในเพจของเจ๊มอยเขาเองแล้วกันนะคะ
หลักฐานชัดเจนเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะ